อย่างที่เราทราบกันนะคะว่าการทำประชามติ
รับหรือไม่รับร่างรัฐธรรมนูลครั้งนี้
มีสองประเด็นหลักที่เป็นคำถามนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วหลายคนก็สงสัยนะคะว่า

อันไหนเป็นบัตรดีบัตรเสียหรือว่าดีบางส่วน

เมื่อคำถามในการทำประชามติมีมากกว่าหนึ่ง
นั่นหมายถึงกระบวนการออกเสียงจะมีความซับซ้อนมากขึ้น
โดยการวินิจฉัยบัตรดีและบัตรเสีย
ของคณะกรรมการประจำหน่วยออกเสียงในครั้งนี้

คือบัตรดี บัตรดีบางส่วน และบัตรเสีย
บัตรดีคือบัตรออกเสียงที่ประชาชนกากบาท
ในช่องเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบทั้งสองประเด็น
โดยการกากบาทจะต้องมีจุดตัดเดียว
และจุดที่ตัดกันจะต้องอยู่ในช่องทำเครื่องหมายเท่านั้น
ในกรณีที่ผู้มีสิทธิ์ออกเสียง
เจตนาทำเครื่องหมายกากบาทแต่เส้นปากกาไม่ติด
หรือหมึกออกไม่สม่ำเสมอทำให้เส้นไม่ชัด
จึงขีดซ้ำเพื่อทำเครื่องหมายกากบาทให้ชัดถือเป็นบัตรดี
หรือในกรณีที่ผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเจตนาทำเครื่องหมายกากบาท
แต่เส้นปากกาขาดหรือชัดจนทำให้ไม่เห็นจุดตัด
แต่ยังปรากฏร่องรอยว่าเจตนาทำเครื่องหมายกากบาทถือว่าเป็นบัตรดี
เช่นเดียวกับกรณีบัตรออกเสียงเลอะรอยหมึก
โดยผู้มีสิทธิ์ไม่ได้เจตนาจะทำรอยหมึกดังกล่าว
ให้เป็นเครื่องหมายเป็นที่สังเกตถือว่าเป็นบัตรดี
ขณะที่บัตรเสียตามระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการออกเสียงประชามติ
ได้กำหนดลักษณะบัตรเสียหรือบัตรที่ไม่ให้นับคะแนนดังนี้

บัตรที่ไม่ได้ทำเครื่องหมายลงคะแนน
บัตรที่มีการเขียนข้อความอื่น
บัตรที่ทำเครื่องหมายอื่นนอกจากกากบาท
บัตรที่ทำเครื่องหมายลงคะแนนนอกช่องลงคะแนน
บัตรทำเครื่องหมายเป็นที่สังเกต
บัตรที่ทำเครื่องหมายลงคะแนนเกินกว่าหนึ่งเครื่องหมาย
และบัตรที่ไม่อาจทราบได้ว่าลงคะแนนไปในทิศทางใด

มีคำวินิจฉัยบัตรดีบางส่วนเพิ่มขึ้นมา

ทำให้การนับคะแนนในสองคำถาม
จะแยกจากกันโดยสิ้นเชิง
เช่นหากผู้มีสิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนอย่างถูกต้องในส่วนคำถามที่หนึ่ง
ว่าเห็นชอบกับร่างรัฐธรรมนูลหรือไม่เห็นชอบ
แต่ผู้มีสิทธิ์ออกเสียงไม่ลงคะแนนในส่วนของคำถามที่ สอง

บัตรออกเสียงฉบับนี้จะไม่เสียทั้งฉบับ
แต่จะถูกนับเฉพาะคำถามที่หนึ่งที่เป็นบัตรดีเท่านั้น
ดีบางส่วนประเด็นที่หนึ่งเสียเนื่องจากไม่ได้ทำเครื่องหมายลงคะแนน ประเด็นที่หนึ่งเสีย ประเด็นที่สองเห็นชอบ ประเด็นที่สองเห็นชอบ แต่การจะเป็น
บัตรดี บัตรเสีย หรือบัตรดีบางส่วน
ขึ้นอยู่กับการวินิจฉัยของกรรมการนับคะแนนประจำหน่วยเลือกตั้ง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน